คุณผู้ชมคะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาที่อ่างทองนะคะ
ที่บริเวณริมถนนอ่างทองอายุทยามีผู้เสียชีวิตอยู่ข้างทางค่ะ
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์อยู่ตรงนั้นด้วยผู้เสียชีวิตคือนายศักดิ์นนแจ่มจำรูน
อายุยี่สิบแปดปีอยู่ที่ทางระบายน้ำริมถนนเนี่ยค่ะ
หัวแตกนะคะสมองอยู่ริมถนนเลยนะคะ
ก่อนถึงจุดพบศพสามเมตรเนี่ยค่ะสมองกองอยู่ตรงนั้น
ต้องขออภัยอาจจะฟังดูน่ากลัวแต่นี่คือหลักฐานสำคัญที่จะหาคำตอบว่าเสียชีวิตจากอะไร
ใช่แค่การแหกโค้งอย่างเดียวหรือเปล่า
คือชาวบ้านเขาบอกว่าได้ยินเสียงดังตอนตีสองนะคะ
เสียงดังตู้มแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร
เสียงมันเงียบไปอะค่ะคิดว่าเออรถอาจจะชนสุนัขชนอะไรก็ไม่รู้
มารู้ตอนเช้าว่ามีคนเสียชีวิตแต่ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่าสงสัย
ว่ามันมีอะไรมากกว่าการแหกโค้งแล้วเสียชีวิตหรือเปล่า
ก็กำลังนอนอยู่อะครับกลางดึกแล้วล่ะประมาณสักตีสองแล้วแหละ
แล้วก็ได้ยินเสียงดังตึ้มแล้วก็มีแบบเสียงเหมือนจะน่าจะเป็นวัยรุ่นนะ
มันคุยกันโวยวายกันแป๊บนึงตรงนี้มันจะเป็นส่วนมากมันจะชนหมากันเรื่อย
ตัวแล้วตรงนี้ที่ตายแล้วก็กล่าวว่าเช้าต้องเก็บศพหมาอีกแล้วเพราะประจำตรงนี้
ผมว่ามันน่าจะมีอะไรสักอย่างนะน่าจะมีคนต้องมีอะไรนะ
เพราะว่าดูจากมันมันน่าจะชนจากถนนนู้นเลยอะมันมีรอยเลือดรอยอะไรอยู่บนถนนแล้วอะ
ผมไม่ได้มาต้มแล้วมาอยู่ตรงนี้หรอกไม่น่าจะใช่
ก็เลยสันนิษฐานว่าช่วงดึกผู้ตายน่าจะขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็อุบัติเหตุเสียหลักตรงนี้เป็นทางโค้ง
ไม่แน่ใจว่าชนอะไรสักอย่างหรือเปล่ามีร่องรอยเหมือนกับการชนถังขยะด้วย
แล้วก็ตกลงไปที่ท่อระบายน้ำข้างทางเสียชีวิต
นี่ค่ะคาดว่าจะเป็นแบบนี้
ส่วนบรรยากาศงานศพนะคะที่วัดท้องคุ้งตำบลโภษะอำเภอเมืองอ่างทอง
ญาติญาติก็ได้รดน้ำศพนายศักดิ์นนท์เมื่อช่วงสี่โมงเย็นนะคะ
โอ้โหคุณแม่เนี่ยค่ะร้องไห้จนเป็นลมค่ะ
สอบถามนางสาวจิราพรแจ่มจำรูนพี่สาวผู้ตายนะคะ
เธอเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุน้องชายเนี่ยไปงานบวชเพื่อน
แล้วตอนประมาณสักเที่ยงคืน ก็โทรมาหาเธอแต่ว่าตอนนั้นเธอไม่ได้รับสาย
น้องชายก็ขี่มอเตอร์ไซคันเกิดเหตุออกจากบ้านไป
ไม่ได้บอกใครเลยค่ะว่าจะออกไปไหนจนกระทั่งตีสองค่ะ
แฟนสาวของน้องชายเนี่ยโทรหาญาติคนอื่นบอกให้ช่วยตามหาหน่อย
เพราะว่าน้องชายยังไม่กลับบ้านก็เลยออกตระเวนหากันระหว่างทางจากบ้าน
ไล่ไปเรื่อยตามถนนก็หาไม่เจอใจเนี่ยไม่ดีละ
สังหรณ์ใจว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดีแน่แน่เพราะน้องชายเวลาออกไปไหนเนี่ย
จะบอกตลอดไม่เคยขาดการติดต่อไปนานหลายชั่วโมงแบบนี้
ตีห้าค่ะเจ้าหน้าที่โทรศัพท์แจ้งมาว่าพบศพผู้เสียชีวิต
เกิดอุบัติเหตุที่จุดตรงเกิดเหตุนี่แหละค่ะ
พอไปดูก็ปรากฏว่าเป็นน้องชายจริงด้วย
บอกว่าเสียใจมากนะคะที่ต้องสูญเสียน้องชายคนเดียวไปอย่างกระทันหัน
ชีวิตน้องกำลังไปได้ดีเลยค่ะทำงานในบริษัทชื่อดัง
น้องก็บอกแม่ด้วยนะคะว่าถ้าได้บรรจุทำงานในบริษัทนี้
จะบวชให้พ่อให้แม่แต่ก็ไปไม่ถึงวันนั้นค่ะ

ญาติญาติเองก็สันนิษฐานนะคะว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริงหรือเปล่า
หรือน้องชายไปถูกใครชนหรือเปล่า
รถเนี่ยมันกระเด็นร่างก็กระเด็นไปตกร่องระบายน้ำแบบนั้น
แล้วก็ที่เขาสงสัยกันที่คุณเขมสอนบอกว่ามันเป็นหลักฐานสำคัญ
ก็คือสมองนี่แหละ ทำไมมันอยู่ห่างจากจุดพบศพขนาดนั้นอันเนี้ย ก็ไม่มีใครตอบได้ ใช่ค่ะ
ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่เขาตรวจพิสูจน์หลักฐานแล้วก็มาชี้แจงอีกที
ปกติมันเป็นคนที่ไม่เคยนอนบ้านใคร
ถึงมันจะไปไหนก็เถอะมันจะต้องกลับมานอนที่บ้าน

มันไม่มีเหตุการณ์ที่มันน่าจะเขาน่าจะไปหรืออะไรประมาณนี้
ไม่มีบ่งบอกว่าแล้วเขาก็ไม่เคยไปมีเรื่องมีราวอะไรกับใครอะไรยังไงเลย
แต่ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้ตำรวจไปไล่ดู

คือถ้ามีรถคู่กรณีพ่อก็พร้อมที่จะให้นำร่างของลูก

แต่ถ้าไม่มีคู่กรณีเป็นลักษณะแหกโค้ง

ก็จะมีการชาปนกิจในวันพุธนี้นะคะ